ยังคงเป็นกระแสออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
อาบน้ำอยู่ในหลุมบ่อนะคะ

ที่บริเวณมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ
เป็นนิสิตสาวออกมานุ่งผ้าถุงอาบน้ำค่ะ

มีความแบบมุ้งมิ้งเบาที่รองเท้า

เออ คลุมโทนกันอยู่มีโบเบอร์ด้วยนะคะ

เออนะคะภาพนี้ก็คือฮากันมากในโลกโซเชียลค่ะ
จังหวัดพิศนุโลกมานุ่งผ้าถุงอาบน้ำนะคะ
คลุมด้วยผ้าเช็ดตัวแล้วก็มีหมวกคลุมผม

ประชดถนนพังค่ะที่เส้นทางเข้าประตู

ถนนแถวประตูสี่มันมีไว้กักเก็บน้ำ
หลุมหนึ่งกินไปครึ่งถนนตกมาสองรอบแล้วหลุมนี้
อ่าแล้วก็เป็นท่าดื่มด่ำกับน้ำนะคะ
นิสิตสาวที่อยู่ในภาพเนี่ยชื่อว่านางสาวชนะการพยอมหอม
เป็นนิสิตชั้นปีที่สี่คณะศึกษาศาสตร์

บอกว่าปกติเนี่ยจะขี่รถจักรยานยนต์ผ่านถนนเส้นนี้เป็นประจำ
แล้วก็ตกหลุมจนเกือบล้มบ่อยมาก
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาแก้ไขด้วยนะคะ
ด้านนายกิติวัฒน์ลักษมีวิพาทนะคะ
นิสิตชั้นปีที่สองคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยนเรศวร
อดีตรองเลขาธิการสภานิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวร
ก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการร้องเรียนไปยังอบตท่าโพ

ละค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากอบตท่าโพ
ก็ได้เดินทางมาสำรวจบริเวณถนนดังกล่าว
เพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขถนน
แต่ว่าทางด้านดรพงธรจุลพันธ์ทองอาจารย์ภาควิศวกรรมโยธา
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร

ว่าทางภาควิชาโยธามีอุปกรณ์พร้อม
จะดำเนินซ่อมแซมถนนเองในช่วงสุดสัปดาห์นี้
แล้วก็หลังจากนี้อบตก็จะจัดสรรงบประมาณ
ดำเนินการซ่อมทั้งผิวการจราจร
แล้วก็ท่อระบายน้ำบริเวณถนนเส้นนี้ต่อไปนะคะ
สำหรับเรื่องประชดถนนพังยังไม่จบค่ะ
ไม่ได้มีแค่ที่นี้ยังมีอีกนะคะ
อีกที่หนึ่งค่ะพาไปดูเป็นชาวบ้านบ้านไคร่นุ่น
ตำบลมะค่าอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
กว่า ห้าสิบ คน รวมกันประชดถนนพัง
โดยการปลูกข้าวจับปลาแล้วก็อาบน้ำ
อันนี้ extreme ขึ้นมาอีก คนอื่นเขาอาบน้ำเฉยๆ

เป็นถนนที่ชำรุดเสียหายนะคะ
น้ำเจิ่งนองระยะทางยาวกว่า หก กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม
แถมยังสัญจรไปมาลำบากนานกว่า ห้า ปีนะคะ
แต่ว่าก็ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาปรับปรุงซ่อมแซม
ก็เลยเป็นภารกิจกันขนาดนี้เลยปลูกข้าวได้เลยทีเดียว
แต่นี่ดูแล้วนึกว่าคลองเอาจริง

ซึ่งนายสิริพันธ์ขุมด้วงนะคะ
นายอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ก็ออกมาเปิดเผยว่าถนนเส้นนี้ทุกปี
ที่มีฝนตกก็จะมีน้ำท่วมขัง
หลังจากผ่านพ้นฤดูฝนองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม

เบื้องต้นเนี่ยจะเร่งขุดร่องระบายน้ำลดปัญหาน้ำท่วมขังไปก่อนนะคะ เดือดร้อนนะคะ อะใช่ ค่ะหลายพื้นที่นะที่มี ปัญหานี้นะ คะ ใช่ เห็นใจ
เลยอะเพราะว่าคือคนเราก็ต้องออกมาทำมาหากินกันทุกวันนะคะต้องใช้ต้องสัญจรกัน ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่อยู่บริเวณมนเรศวรอะ

ว่าสรุปแล้วจะมีการซ่อมแซมเสร็จรวดเร็ว
ตามที่วางแผนเอาไว้หรือเปล่านะคะ